ลิซ่าลิซ่า
นี่ลิซ่าลิซ่ามาเอง
นี่ครับลองไปทานกันดูครับ
สวยเฟอร์สวยเฟอร์จริง
นี่ครับคือคุณนันทิพรแสงกฤษสุวรรณอายุสามสิบปี
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ยเฮ้ย
ชื่อร้านเขานะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ยเฮ้ย
ตั้งอยู่ที่หมู่หกบ้านป่าบัวอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี ค่ะ
ก็เพราะว่ากระแสมันมาดึงดูดลูกค้าดีค่ะ
เธอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอเนี่ยทำงาน
ทำงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ทีนี้พอเจอกับโควิด
โอ้โหพวกสถานบันเทิงอะไรก็ปิดกันหมดนะดิ ค่ะ
ก็เลยกลับมาบ้านเกิดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ยเฮ้ย
ขายไม่แพงนะจ๊ะ เก้าบาท ชามละ
เฮ้ย ชามละเก้าบาทเหรอจ๊ะ โอ้ยเก้าบาท
คงตื่นเต้นกับเก้าบาทแหละ โอ้ยจะกินสักเก้าวัน
โอ้โหน้อยไปสิคุณ ไอ้หนูกินอร่อยไหม
อิจฉาเด็กอีก ส่วนคนนี้บอกเก้าบาทใช่ไหม
ยังไม่อิ่มจริงเพราะกินเยอะแล้วของเขามีอะไรบ้าง
เป็นน้ำตกหมูตีนไก่ตุ๋นหมูตุ๋นลูกชิ้นหมูตับหมูลวก

คุณดูสิเก้าบาทจริง

แล้วที่สำคัญผักสดที่ต้องกินไปพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวเรือ

ร้านเนี่ยเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สู้นะจ๊ะแม่ค้าลิซ่าแห่งอุทัยธานี
คุณชนะ บอก ร่างกายอยากปะทะ แต่ นิงก็ไม่ บอก

โอ้โหคงอร่อยล่ะค่ะ
ที่เพลงเขาเอ็มวีเขาออกมาก็มีกระแสแต่งตัวตามน้องลิซ่าอย่างแม่ค้า
เตี๋ยวเมื่อกี้ก็แต่งซะสวยน่ารักเฉียวนะคะ